คุณผู้ชมดูอุบัติเหตุที่โปรยไปตั้งแต่ท้ายเบรกที่แล้ว
พูดถึงรถบีเอ็มที่มันไปชน
ต้องบอกนะว่าเหตุการณ์รถบีเอ็มไปชนเนี่ย
มันมีทั้งชนมอเตอร์ไซค์แล้วก็ชนรถ
ซึ่งเกิดทั้งที่โครเอเชียแล้วก็เกิดที่บ้านเรา

ซึ่งคนขับรถบีเอ็มเนี่ยนะคะก็ยอมรับว่าได้ดื่มมานิดหน่อย
คนขับรถบีเอ็มไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์
แล้วทำให้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตนะคะ
นี่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็จังหวะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะ
เพื่อนร่วมงานที่เขาทำงานอยู่ในร้านคาราโอเกะ
เขาเดินทางมาดูเหตุการณ์คือกรีดร้องเลยค่ะ
เมื่อเห็นศพของนายอิทธิพลสาหร่ายอายุ สี่สิบเก้า ปี
เป็นพนักงานขับรถของร้านคาราโอเกะ
คือนอนจมกองเลือดอยู่กลางถนน
ขออภัยนะคะคุณผู้ชมคือสภาพศพเนี่ย
กระโหลกศีรษะแตกแล้วก็สมองไหล
นอกจากนั้นก็พบรถเก๋งคู่กรณี

คนขับเนี่ยคือนายสมัครสมสิริชัยอายุ ยี่สิบเก้า ปี
นายสมัครเนี่ยนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจกระเป๋าหรู
ซึ่งรถดูกระจกข้างหน้าร้าวแบบนี้เลยค่ะ
ก็อยู่ห่างจากศพประมาณสองร้อยห้าสิบเมตร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชม
ถนนสายเชียงใหม่ฝางก่อนถึงศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่

จากการสอบสวนนายสมัครสมสิริชัย
บอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถออกมาจากทางสี่แยกขวงสิง

ทีนี้พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุอยู่เลนขวาค่ะ
กำลังจะกลับรถแต่ว่าผู้ตายขี่จักรยานยนต์ปาดหน้าเข้ามา
ก็เลยเบรกไม่ทันแล้วก็ชนอย่างจัง
จนทำให้ร่างผู้ตายกระเด็นไปไกลจากจุดที่เกิดเหตุเป็นร้อยเมตร
มีเสียงของคนขับรถ บี เอ็ม ให้ฟังด้วยนะคะ จะกลับบ้านอยู่แล้วจะยูเทิร์นอยู่แล้วครับ แล้วก็เขาตัดเข้ามาครับผมเบรกไม่ทัน ครับ คือเราวิ่งขวาใช่ไหม แล้วเขาก็ตัดเข้าขวา ใช่ครับ ใช่
ก่อนหน้านี้ยอมรับว่าดื่มไหม ใช่ดื่มมานิดหน่อยครับ เนี่ยค่ะก็ยอมรับว่าดื่มมานิดหน่อยนะคะ

ซึ่งคนขับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็บอกบอกว่าพร้อมจะรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้น
หลังจากนี้ตำรวจเขาก็จะมีการวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด

รวมถึงเรียกคนขับเนี่ยมาตกลงมาเจรจาเรื่องค่าเสียหายแล้วก็การแจ้งข้อหาต่อไปด้วยนะคะ